ช่างผู้ผลิตงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านคือผู้สร้างสรรค์งานศิลปะโดยมิได้คุยโอ้อวดถึงความงามของสิ่งที่ตนเองทำขึ้น
แต่ทำกันตามขนบประเพณีด้วยความชำนาญโดยไม่ปรากฏชื่อหรือแสดงตัว
เมื่อถึงฤดูทำนาช่างเหล่านี้จะออกไปทำงานในท้องนา และถ้าเป็นวันพระก็จะหอบหิ้วปิ่นโตและดอกบัวไปวัดเป็นเช่นนี้ทุกภาค
เช่นมีความในสุบินสำนวนเก่าฉบับเมืองนครศรีธรรมราชตอนหนึ่งว่าวันพระเขาละการชวนลูกหลานและเมียผัว มีมือถือดอกบัวสู่โรงธรรมเป็นอัตรา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน